แต่ว่าคุณกระติกเนี่ยค่ะเมื่อวานก็เล่าไปแล้วเนอะ
แฮชแท็กอย่ามากระติกอ่าคุณกระติกเนี่ย
ถูกถามคำถามเยอะหลายเรื่องมากจริงๆ ประเด็นสำคัญที่ต้องตามต่อในวันนี้คือรูปภาพ ครับ
ที่คุณกระติกเอารูปภาพไปให้พี่หนุ่มในรายการโหนกระแสดู อืม
เพื่อที่จะยืนยันไทม์ไลน์ ในรูปภาพจะบอกสถานที่และบอกเวลาว่าถ่ายภาพกันกี่โมง ครับ
มันก็เลยเป็นประเด็นต่อเนื่องว่าฉากข้างหลังสะพานตกลงแล้วเปิดไฟหรือปิดไฟกันแน่
หลายคนบอกว่าเป็นแบบใช้ไนท์โหมดในการถ่ายรูปเลยเห็นเหมือนมีไฟ
ถ้าเป็นเวลาตามนี้มันควรจะปิดแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่เพราะถ้ามันเกือบสี่ทุ่มแล้วเนี่ยเขาปิดไฟไปแล้ว
ตกลงแล้วยังไง บนเรือมันเกิดอะไรขึ้นตอนกี่โมงกี่โมงกันแน่ หรือคุณกระติก
เปลี่ยนเวลาในมือถือมันเปลี่ยนได้หรือเปลี่ยนเวลาหรือยังไง
เรื่องนี้ต้องถามคุณกติกนะคะเพราะว่านักสืบโซเชียลถามกันเยอะมาก
ประเด็นนี้ค่ะ พี่หนุ่มพี่หนุ่มกัญชัยเดี๋ยวนี้เป็นผู้สื่อข่าวเองด้วย
พี่หนุ่มโทรศัพท์ไปถามกระติกเลยอะไอ้ประเด็นนี้ว่าตกลงกระติกยังไง
กระติกมีการแก้เวลาของรูปถ่ายไหม
เพื่อจะปิดบังไทม์ไลน์อะไรหรือเปล่า ไทม์ไลน์มันเลยไม่ตรงไหม
เพราะว่าทำไมสะพานยังเปิดไฟอยู่หรือเปล่า ยังไงกันแน่ พี่หนุ่มโทรไปถามเอง เออ ครับ
กระติกบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยกระติกเป็นคนโลเทคนะ
เป็นคนโลเทคแล้วเพื่อนโทรศัพท์ไปถามเจ้าหน้าที่โยธาหรืออะไรก็ไม่รู้
เขาบอกว่าทดลองติดไฟแล้วเปิดไฟทั้งคืนปิดตอนเช้าเลย
แล้วไอ้ไทม์ไลน์ไม่ได้แก้หนูแก้ไม่เป็นหนูว่า low tech
ถ้าหนูแก้เป็นหนูปิดแอคเคาน์ตัวเองเป็นไพรเวทไปตั้งนานแล้ว ครับ
พี่หนุ่มก็ถามย้ำอีกครั้งนะคะว่าเอ๊ะวันนั้นน่ะ ตกลงที่สะพานอะ
กระติกบอกว่าไม่ได้มองเลยว่าที่สะพานเปิดไฟหรือปิดไฟ
เห็นแค่ว่ามันเป็นแสงสะท้อนเหลืองมันสวยอะ มันสวยก็ถ่ายรูป
แล้วก็ที่ถ่ายรูปเนี่ยนะก็ใช้ไอโฟนแบบออโต้อะ
ก็เป็นไอโฟนออโต้อะ มันก็เลยปรับความชัดความสว่างให้เองอย่างเงี้เหรอ
แล้วกระติกก็ย้ำว่าคือดูด้วยตากับดูจากภาพ
ผ่านการถ่ายด้วยกล้องมือถือ มันคนละฟิลกันนะ
กติกขอยืนยันว่าไม่ได้แก้ไขอะไรเลย
ไม่ได้แก่เวลาสถานที่หรืออะไรทั้งนั้น
จะแก้ทำไมจะแก้เพื่ออะไรกระติกตอบพี่หนุ่มแบบนี้
ค่ะ แก้แก้ไม่เป็นพี่หนูโลเทคจะตาย
แฟนหนูขำเลยอะว่าหนูทำพวกนี้ไม่เป็นอืม

โทรไปคุยกับคุณกติกแล้วกติกเขาบอกว่าอย่างนี้
ใช่ค่ะ แม้แต่นี่ถึงขั้นนี่
ชาวเน็ตเขาก็มีคลิปตอนขับรถผ่านก็มีนะ เดินผ่านก็มีหรืออยู่แถวนั้นบอกเอ๊ะช่วงนั้น มันปิด ปิดหรือไม่ปิดบางคนไปนั่งส่องเลยก็มีนะว่าเออ ตกลงในช่วงแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย ค่ะ เขาบอกสามทุ่มจะปิดไฟแล้ว ค่ะ
ทุ่มเขาปิดไม่ปิดแบบไหนยังไง

เอาให้แบบเห็นเห็นกันไปเลยดีกว่าไหม นี่เห็นไหม อ่า อ๋อมีการเปรียบเทียบภาพให้ดูด้วย
เห็นไหมบางคนบอกว่าถ้าเปิดไฟจะแบบเป็นแบบนี้ถ้าปิดไฟ
สิ่งที่เห็นด้านหลังจะเป็นแบบนี้ แต่คุณกติกบอกว่าก็มือถือบางทีมันก็
เดี๋ยวนี้มันระบบ เอ ไอ มันฉลาดหรือเปล่า อืม
อัตโนมัติให้หรือเปล่านี่นะฮะท่านผู้ชมครับเอาอย่างนี้ครับ
เราให้ผู้สื่อข่าวของเราคุณชมพู่สรรพัฒน์ นั่งเรือไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ค่ะนี่น้องชมพู่นะฮะในช่วงเวลาสามทุ่มที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาปิดไฟแล้ว
สะพานพระรามแปดเนี่ย นี่กี่โมง นี่กำลังจะสามทุ่มและสองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที
เดี๋ยวดูคุณชมพู่สลันพัฒน์เลยว่าตกลงสามทุ่มเขาจะปิดไฟไหม

คุณผู้ชมค่ะขณะนี้ดิฉันแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้เดินทางโดยเรือโคบอลนะคะซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับเรือที่
แตงโมแล้วก็กลุ่มเพื่อนลงมาในวันเกิดเหตุ
และขณะนี้ทีมข่าวของเราอยู่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพญา
และอยู่ใกล้จุดที่ถือว่าเป็นจุดที่หลายคนคงจะได้เห็นภาพถ่าย
ที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของกระติกผู้จัดการส่วนตัว
ได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายออกมาในคืนวันเกิดเหตุ
คือวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
โดยที่ภาพถ่ายของคุณกระติกแล้วก็กลุ่มเพื่อน
ถ้าคุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้มีการถ่ายภาพอยู่ที่ด้านบนหัวเรือบริเวณนี้
แล้วก็จุดที่ที่ฉันอยู่ตรงนี้คือบริเวณด้านหลังจะเป็นวิวของสะพานพระรามแปด
หากยังคงจำได้ภาพถ่ายที่คุณกระติกแล้วก็กลุ่มเพื่อนได้มีการเผยแพร่ออกมา
คือจะเป็นการถ่ายในลักษณะที่นั่งอยู่บริเวณหัวเรือช่วงนี้

แล้วก็มีการถ่ายโดยที่วิวด้านหลังนั้นจะเป็นสะพานพระรามแปด

ปรากฏว่าจากการสังเกตเพื่อเราจะดูไฟสะพาน
ซึ่งไฟสะพานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีการสังเกตกลับไป
แล้วก็ยังคงจำได้ภาพที่มีการเผยแพร่

จะมีทั้งภาพคู่ระหว่างคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัว

ซึ่งด้านหลังนั้นนะคะก็คือจะมีไฟสะพานอยู่
แล้วก็เวลาที่มีการระบุในภาพก่อนหน้านี้
เผยแพร่ออกไปคือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
และชาวเน็ตก็ต่างตั้งข้อกังขาสงสัยว่า
วิวสะพานด้านหลังเนี่ยไฟสลิงเนี่ยยังเปิดส่องสว่าง
สลิงหรือว่าไฟสีทองที่หลายคนก็ยังคงตั้งข้อสงสัยว่า
มันมีการถ่ายถ่ายแล้วมีการติดภาพไฟสะพานที่ยังไม่ได้ปิดไฟ
คือพูดง่ายว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเวลาของการถ่ายภาพหรือไม่
เนื่องจากว่าทางเจ้าที่กรุงเทพมหานครก็มีการระบุนะคะว่า
ไฟที่บริเวณสลิงของสะพานเนี่ยจะมีการปิดในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
เป็นต้นไปของทุกวันเว้นแต่จะมีการจัดกิจกรรม
อีเวนต์สำคัญต่างจึงจะมีการขออนุญาตปิดไฟนะคะ
ทีนี้ในตัวสะพานเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็น
ตัวไฟสะพานขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที

ที่อยู่ด้านหลังของดิฉันในขณะนี้
นี่คือเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
คุณผู้ชมหากได้มีการนั่งอยู่ที่บริเวณหัวเรือ
คุณผู้ชมนะคะก็จะเห็นว่ามีการปิดไฟ

ไม่ว่าจะเป็นไฟตามลวดสลิงหรืออะไรต่าง
อยู่บริเวณหัวเรือหัวสะพานเอง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะลองมาบันทึกภาพ
บันทึกภาพในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาจริงในขณะนี้

จะเป็นภาพที่เห็นว่ามีไฟสลิงแบบสีเหลืองทองหรือไม่

นี่คือเป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นด้านหลัง

จุดเดียวกันกับที่กระติก

แล้วก็กลุ่มเพื่อนบนเรือโคบอลบอกว่า
นั่งถ่ายตรงช่วงหัวเรือนี่แหละ

และนี่คือภาพที่ดิฉันได้ทำการบันทึกภาพ
และก็แน่นอนว่าเป็นภาพโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
อยู่ที่จอไปพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูผ่านหน้าจอไปพร้อมกันว่า
ภาพที่ดิฉันได้ถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้
ถ่ายจากโทรศัพท์แบบชนิดที่เป็นกล้องธรรมชาติ

นี่คือภาพที่ถ่ายสดในเวลานี้นะคะคุณผู้ชม
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่ง
นาทีนี่คือภาพที่ถ่าย
และด้านหลังคือสะพานพระรามแปดที่มีการปิดไฟ

ซึ่งตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ส่งภาพเข้าไป

เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าจากการที่ดู
จะมีแค่ไฟดวงเดียวคือไฟที่อยู่ด้านบนเสา
หัวสะพานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนั้น
นั่นคือจะมีการควบคุมแบบการเปิดปิดอัตโนมัติ
แล้วก็จะมีไฟที่อยู่บริเวณถนน

จะเห็นไฟส่องสว่างสองฝั่งของถนนค่ะ
ซึ่งก็จะมีการตั้งอยู่ที่ซ้ายขวาของถนน
ที่จะมีการขับข้ามสะพาน
แต่อีกหนึ่งดวงไฟที่มีการปิดในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ไปจนถึงหกโมงเย็นของวันพรุ่งนี้
พูดง่ายๆว่าไฟตัวสปอตไลท์สลิงตรงนี้นะคะ
จะเปิดอีกครั้งในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้
แปลว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป

ต้องใช้สะพานหรือว่าถนนเส้นพระรามแปดตรงนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นไฟก็จะปิดมืดในลักษณะแบบนี้
ส่วนภาพที่เกิดการตั้งข้อคำถามเกิดมาก่อนหน้านี้
เป็นภาพที่การถ่ายคู่ของคุณกระติกคุณแตงโม

ในช่วงเวลาที่มีการระบุในภาพว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
หรือภาพเดี่ยวของคุณกระติกเองช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องได้ตัดสินแล้วก็ใช้วิจารณญาณดูค่ะ
นี่คือสดนะคะกลางแม่น้ำเจ้าพญา

อ่าคุณชมพู่สลันพัฒน์นะฮะ
เดี๋ยวจะให้อยู่รอตอนเวลาจริง

แต่มันก็ทำให้เห็นนะว่าพอเขาปิดไฟปึ๊กเนี่ย

มันก็จะเป็นแสงแบบนี้

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลย อ่าเออไม่น่าเชื่อนะข้างหลังดูมืดตึ๊บเลยนะ
ตอนที่คุณชมพู่เขา ที่น้องชมพู่เขาไฟดับไปแล้วอะ นี่ก็ใช้มือถือถ่ายมาสดๆเลยเนี่ย ค่ะใช่ค่ะ ถ้าเวลาตามภาพของคุณกติกคือสี่ทุ่มห้าสิบหกภาพนี้ใช่ไหมคะ อ่าสามทุ่มห้าสิบหกขออภัย นี่ค่ะใช่ใช่เดี๋ยวรออีกทีเอาเวลาเดียวกันเลยนะ อ่าสามทุ่มห้าสิบ หกใช่ไหม เดี๋ยวให้ คุณชมพู่รอสามทุ่มห้าสิบหก อ่าส่วนนี้คือสดๆนะขณะนี้ ใช่ค่ะ
คือถ้าดูดูตาเปล่าก็คือมืดแหละ ถ้าพอผ่านการถ่ายภาพไนท์โหมดมันก็เออมีความสว่างขึ้นมาหน่อยนึงทีนี้ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะไอ้ประเด็นเรื่องของไฟเปิดหรือไฟปิดตกลงช่วงเวลามันเวลาไหนกันแน่เนี่ยค่ะเราอยากให้
คุณผู้ชมได้ฟังเสียงของเจ้าของกล้องหน้ารถคนนี้นิดหนึ่ง ครับ
เขาบอกว่าเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันที่เกิดเหตุนะคะ
ทุ่มครึ่งค่ะเป็นช่วงที่กำลังขับรถกลับจากทำงาน
แล้วนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถนะคะคือจะขับรถกลับบ้าน
แล้วก็ผ่านสะพานพระรามแปด ขับผ่านคือสี่ทุ่มห้านาทีตามเวลาตรงนี้ ครับ
สี่ทุ่มห้า นาที สังเกตเห็นไฟสลิงตรงสะพานว่า ปิดแล้วค่ะ
มีแค่ไฟบนถนนเท่านั้นอืมคนก็เลยไปเทียบเคียงกับกรณีภาพถ่ายบนเรือ
ที่คุณกระติกเอามาให้ดูนะคะ
คือเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถท่านเนี้ยบอกว่า
ส่วนตัวมองว่ารูปภาพเวลาถ่ายเนี่ย

ขับผ่านเส้นนี้อาทิตย์ละสองครั้ง
ไฟสลิงจะปิดจริงถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาแบบหลังสามทุ่มไปแล้วอะค่ะ

ที่เขาว่ากันนะคะมันก็ดูเหมือนจะปิดนะคะเพราะว่าในคลิปมันก็มืดใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าไฟตรงนั้นก็น่าจะปิดแล้วพอกลับบ้านมาแล้วก็เห็นมีประเด็นเรื่องไฟอะค่ะก็เลยมาย้อนดูคลิปตัวเองเพราะว่าคิดว่าเวลาน่าจะใกล้เคียงกันแล้วก็ปรากฏว่าในคลิปคือมันก็มืดอะค่ะคือเรื่องของแต่งรูปอันนี้บุมก็ไม่ทราบแต่ว่า
ที่คนในเน็ตถ่ายหรือว่ารูปที่เขาถ่าย
มันก็คือมันเรียกคำว่าใช้คำว่าใกล้เคียงอะค่ะ
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนไหมเพราะว่าก็มันในวันนั้นก็ไม่มีใครถ่ายภาพแบบนั้นตอนไนท์โหมดถูกไหมคะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ยืนยันว่าเขาปิดไฟจริงๆ สามทุ่มเนี่ยปิดไฟแล้ว ครับ
ลอยลำอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
คล้ายกับหยุดเรือเพื่อถ่ายรูปอืม
ตอนเวลาสองทุ่มสามสิบสองนาที
ผู้โพสต์บอกว่าเพิ่งมารู้ทีหลัง
ก่อนที่คุณแตงโมจะตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาและเสียชีวิต
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปคุยกับเจ้าของภาพนะคะ
คุณอัฟฟานแจ่มใสอายุยี่สิบหกปี
นี่ค่ะก็เล่าให้ฟังว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันที่เกิดเหตุนะคะ
เขากับเพื่อนก็ได้ขึ้นเรือสำรานล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงที่ผ่านสะพานพระรามแปดก็เลยยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพสะพานพระรามแปด
สังเกตเห็นเรือสปีดโบ๊ทลำนึงคล้ายๆกับจอดนิ่งและปล่อยไปตามกระแสน้ำ
คนบนเรือมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงเปิดเพลงเสียงดังมาก
บรรยากาศดูสนุกมากยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยว่าโอ้โห
เรือลำนั้นเปิดเพลงดังกว่าลำนี้อีกนะน่าสนุกจัง

พอมารู้ข่าวคุณแตงโมก็เลยเอ๊ะ ภาพที่ถ่ายเอาไว้ตอนนั้นน่ะ
เรือที่เราเห็นในแม่น้ำเจ้าพระยาใช่เรือของคุณตังโมหรือเปล่า

คือเขาถ่ายภาพวิวสะพานพระรามแปดเอาไว้ช่วงสองทุ่มกว่า
อยู่ตรงนั้นด้วยเขาบอกว่าใช่แหละมันใช่ลำเดียวกันแน่เลย
แต่ดูเวลาที่เขาถ่ายภาพเอาไว้นะคะ ครับ

ตัวคุณอัฟฟานบอกว่าก็เอาภาพนี้มาแชร์
หมายก็คืออยากให้มันเป็นประโยชน์
ต่อการทำคดีของตำรวจนะคะจะได้เห็นไทม์ไลน์ด้วย ครับ เพราะว่าของผมเนี่ยคือไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆเนาะก็คือว่าจากกล้องโทรศัพท์มือถือเครื่องนี่แหละครับก็คือโพสต์ลงมาเลยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยด้วย

ที่วิวเนอะผมไม่ได้ผมอะไม่ได้ตั้งใจที่จะจับโฟกัสเรืออะไรเลยนะแต่ว่าคือเรือเนี่ยมันอยู่ในเฟรมของในรูปของผมพอดีครับก็เลยถ่ายออกมาแล้วก็มามาดูอีกทีหนึ่งที่หลังนะครับ
มันก็มีความที่จะเป็นไปได้เหมือนกันครับ
หันไปเนี่ยก็คือเห็นก็คือเป็นผู้หญิงชุดออกครีมทองหน่อยเนอะ

แล้วก็ผู้ชายใส่เสื้อสีเทากางเกงยีน
ที่ผมเห็นคือประมาณนี้ผมถึงได้ตัดสินใจเอารูปรูปนี้มาโพสต์ลง
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องให้ทางตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูนะคะ
หนึ่งคือใช่เรือลำเดียวกันกับเรือของคุณแตงโมและเพื่อนหรือเปล่า

อาจจะเป็นคนละลำกันก็ได้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจไงคะเพราะเนี่ยภาพเป็นแบบนี้คุณผู้ชมลองดูก็แล้วกันนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะเราบอกไปแล้วเนาะว่าพี่หนุ่มโทรศัพท์ไปถามกติกเลย

ทีนี้ทีมข่าวก็เลยลองคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
ถามถึงเรื่องของการเปิดปิดไฟค่ะ
คือจะแยกเป็นสองส่วนนะคะคุณผู้ชม
คือไฟส่องสว่างริมถนนบนสะพานทั้งสองฝั่งกับไฟสปอตไลท์บนยอดเสาของสะพาน
ส่วนที่สองก็คือไฟสปอร์ตไลท์ที่ส่องสายเคเบิ้ลหรือที่เรียกกันว่าไฟสีทอง ครับ
คือในส่วนแรกอะค่ะคือไฟริมถนนกับสปอร์ตไลท์ยอดเสาจะเปิดแบบเป็นอัตโนมัติ อืม
แต่ว่าไฟสปอร์ตไลท์ที่ส่องสายเคเบิ้ลหรือว่าไฟสีทองเนี่ย
จะเปิดปิดเป็นเวลาก็คือเปิด สิบแปดนาฬิกา
ปิด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกา
อันนี้เป็นระบบแมนนวลหมายความว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยเปิดปิด

จะเปิดไปจนถึงเที่ยงคืนเลยคนจะได้ไปถ่ายรูป
ส่วนงานวิ่งการกุศลผู้จัดก็มีหนังสือไปขอความอนุเคราะห์ให้เปิดไฟจนถึงเช้า
ถามว่าในวันเกิดเหตุเขาเปิดไฟถึงเช้าไหม
มีการจัดงานอะไรไหม
ในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่บอกว่าปิดไฟสีทองส่องสายเคเบิลตั้งแต่สามทุ่มค่ะ ครับ

ตอนที่จะปิดปิดประมาณสามทุ่ม
อยู่คือไฟที่ที่อยู่ตรงด้านหน้าเราตรงเนี้ย
ครับตรงตรงนี้เลยครับคือไฟตรงเนี้ยพอเสร็จแล้วอ่า
จากจากที่พวกคุณเห็นนะครับไฟตรงนี้ก็ส่องสะท้อนไปข้างบนนะครับ
ไปโดนอะไรครับ ไปโดนสายสลิงข้างบนนะครับ อ่า ครับผม
อย่างที่คุณเห็นภาพเห็นภาพหมด คุณลองสังเกต
มุมแสงด้านนู้นดำด้านนี้สว่าง นะครับ คุณคุณต้องมาดู ครับ
ต้องต้องมาดูนะครับว่าแสงแสงที่กระทบจากฝาผนัง
มันจะส่งเข้าไปตรงสะพานพระรามแปด โอ้โหหลายความเห็นมากค่ะ ครับ
นักสืบโซเชียลรวมไปถึงชาวเน็ตก็มีการวิเคราะห์กันไปอย่างหลากหลาย
นั่งอ่านในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์ตอนนี้พี่อุ๋ยคนก็วิเคราะห์
กันเยอะมากค่ะ คือก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกฮะท่านผู้ชมฮะ
คุณเขียนมาสอนว่าทั้งหลายทั้งปวงที่ชาวเน็ตเขาโอ้โหไล่ตรวจสอบ
หรือว่าดูปมต่างเนี่ย มันก็สืบเนื่องมาจาก การแสดงออก
การให้ข้อมูล การเปิดเผยให้ปากคำของทั้งห้าคนบนเรือนั่นแหละ
ค่ะ ว่าเอ๊ะตกลงมันใช่หรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
มันมีอะไรน่าสงสัยตรงไหนอะไรยังไงบ้าง อืม
บใดที่คดีของคุณแตงโมยังไม่มีการชี้ชัด
หรือว่าสรุปคดีออกมาจนสิ้นสงสัยจากทางตำรวจ
ใช่ค่ะเพราะณเวลานี้ตำรวจก็ยังใช้คำว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ครับ แม้แต่คลิปสุดท้าย ที่อยู่บนเรือที่คุณแตงโม
เปิดเพลงให้เพื่อนฟัง ค่ะตำรวจก็บอกว่าก็ต้องไปถามคุณกระติก
แล้วมันมีเสียงใช่ไหม คนบอกได้ยินเสียงเอาเพื่อนมานี่ ใช่
ค่ะ เสียงแบบเอาเพื่อนมานี่ เนี่ยเอ้ยตกลงเสียงใคร ใช่
แล้วถ้ามีเสียงแบบนี้จริงเนี่ยถ้าเป็นเสียงจากคนบนเรือ
ช่วงนั้นมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น มันจะต่อไปจิ๊กไปถึงจิ๊กซอเรื่องอะไร ค่ะ
จนทำให้คุณตังโมตกน้ำเสียชีวิตหรือเปล่า ผมมัน มันคิดไม่ ได้ร้อยแปดอืม เห็นเหมือนพี่หนุ่มกรรชัย
โทรไปถามคุณปอนะ คุณปอก็บอกว่าไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลย ใช่
พี่หนุ่มกัญชัยบอกโทรไป คุณปอบอก ใช่พี่หนุ่มกัญชัยโทรไปถาม
โอ้โหผมไม่อยากจะพูดแล้วคืออะไรประมาณอย่างนี้นะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องเอาให้สิ้นสงสัย อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วนะ
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
จำได้ใช่ไหมฮะที่ตำรวจจะนำเรือลำเกิดเหตุ
แล้วใบพัดเรือต่อผิดต่อถูกต่อกลับข้างต่อไม่แน่น
็ตคลายอะไรยังไงก็แล้วแต่แล้วใบพัดเรือมันหลุดลงไป
นี่เป็นภาพจากการ ไลฟ์ เฟซ บุ๊ก ในช่วงเวลานั้นของน้องผู้ สื่อข่าวของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ นั่งอยู่ ที่บริเวณท้ายเรือคุณผู้ชมคิดว่าจะนั่งได้หรือไม่ คุณผู้ชมลองดูค่ะ
คุณโดนัทดาราวัลขันติวง หลายคนแบบโอ้โหได้ฟังแล้วแบบ
อุ้ย มีเสียง สะอื้น ทุกผู้ชมลอง ฟังนะฮะ คุณแซนบอก ว่าคุณแตงโมนั่ง แล้ว ก็เธอนั่งอ ค่ะ

ทีเปล่าเปล่าฝาก ขอค่ะเอาคลิปขอสักคลิป ค่ะ กับรูปภาพด้วย ให้พี่ถ่ายคลิปหรือ นอนเนาะ
หลายคนบอกโอ้โหกำลังสะอื้น ค่ะ